โรงสีข้างรัชมงคลของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
เป็นหนึ่งโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระราชทานพระราชทัพส่วนพระองค์ให้จัดตั้งขึ้นมานะครับ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวนาระแวกใกล้เคียงกับโรงงานผลิตรถยนต์
เผชิญกับสภาวะทางเศรษฐกิจเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน
ทำให้ทุกวันนี้ชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และข้าวที่ออกจากโรงสีแห่งนี้ก็มีคุณภาพ

ต้นข้าวที่กำลังออกรวงบนผืนนาของเกษตรกรในอำเภอบ้านโพ
จังหวัดฉะเชิงเทรา รอวันเก็บเกี่ยว
ส่งเข้าโรงสีข้าวรัชมงคลของบริษัทโตโยต้าประเทศไทย
แปลงนาผืนนี้เพาะปลูกข้าวพันดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า คุณภาพดี
ตามที่ได้รับการถ่ายทอดวิธีเพาะปลูกที่ถูกต้อง

เพื่อให้ได้เมล็ดข้าวที่สมบูรณ์
จากที่เคยทำมาที่ไม่รู้อะไรเลย
คือทำแบบตามเวรตามกรรม
คืออยากใส่ปุ๋ยทางร้านบอกว่าให้ใส่อะไรเราก็ใส่ไป
ก็ไม่รู้ค่าของดินว่าของเราขาดอะไรไป
ดินเราค่า พี เอช เรามีไหม
แต่พอเรามาทำกับราชมงคลคือเขาสนับสนุนทุกอย่าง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
เพราะตระหนักดีว่าการปลูกข้าวนาปี
จะทำให้เมล็ดข้าวที่ได้มีคุณภาพดีกว่า
ที่สำคัญการเข้าร่วมเป็นสมาชิก
มีความพิเศษคือจะได้ลานตากข้าว
ยุ้งฉางเก็บข้าว ปุ๋ยบำรุงพันธุ์ข้าว

โรงสีให้แค่ปีห้าหนึ่งนะที่ป้าทำมา
ลงสีให้หนึ่งหมื่นข้าวแห้งนะ
ป้าได้จากตรงนี้ ป้าได้ หมื่นสอง
ดีใจมากเลยชีวิตป้าไม่เคย

ไม่เคยได้ปีได้ข้าวเนี่ย

วันนั้นได้หมื่นสอง
ดีใจมากเลยที่มีโครงการตรงนี้

ข้าวเปลือกจะลำเลียงเข้าสู่กระบวนการการสีข้าว

รับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ
โดยดูจากราคากลางสมาคมโรงสีข้าว
และจะเพิ่มจากราคากลางอีกร้อยละสิบ
โรงสีข้าวราชมงคลยังสอนให้เกษตรกรเป็นผู้ให้ด้วย
โดยมุ่งเน้นปลูกข้าวให้มีคุณภาพเพื่อผู้บริโภค
ไม่ใช่เพียงแต่เป็นผู้รับจากโรงสีเพียงอย่างเดียว
เมื่อธุรกิจนี้ โรงสีนี้ นะครับ
ได้มาตั้งอยู่ตรงนี้เหมือนกับ เป็นความหวังของเกษตรกร
ที่จะได้พึ่งพานะฮะได้อาศัย บารมีของพระองค์ท่าน
ในการที่จะ ขายสินค้าในราคาที่ยุติธรรม
เพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถอยู่ได้ลืมตาอ้าปากได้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
โรงสีข้าวรัชมงคลยังรับซื้อข้าวจากร้อยเอ็ด
ศรีสะเกษ ปราจีนบุรี และสระบุรี

และบรรจุในถุงขนาด สามร้อย กรัมจนถึง สี่สิบเก้า กิโลกรัม
จำหน่ายให้กับบริษัทคู่ค้าของโตโยต้า

จะต้องเป็นข้าวเปลือกที่แห้งพร้อมสี
ความชื้นที่เหมาะสมควรอยู่ที่ระหว่าง
ร้อยละ สิบสี่ถึงสิบห้า โดยมีการติดต่อซื้อขาย
กับกลุ่มสหกรณ์การเกษตร หรือเกษตรกรโดยตรง
เพื่อขจัดปัญหาการกดราคาข้าวเปลือก

ส่วนคุณภาพข้าวใช้เครื่องยิงเมล็ดดำ
ทำหน้าที่คัดแยกสิ่งสกปรกออกจากข้าวสาร
เพื่อให้ได้ข้าวที่ขาวบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งเจือปน

และข้าวรัชมงคลสายพันธุ์ข้าวดอกมะลิ
ใช้เวลาสีขัดขาวเพียงหนึ่งครั้ง

ใช้ระบบการสีข้าวแบบวันต่อวัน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
ทำให้ข้าวยังคงคุณประโยชน์และรสชาติที่อร่อย
ปกติเนี่ยนะครับที่เราบริโภคกันทุกวันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่เราจะบริโภคข้าวที่ผ่านการขัดสี
ข้าวที่ผ่านที่ที่ที่มีการขัดสีเนี่ยนะครั
สารอาหารบริเวณผิวของเมล็ดข้าวเนี่ย

เพราะฉะนั้นจะเหลือส่วนที่เป็นเนื้อแป้ง
ซึ่งคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยน้อย
โรงสีข้าวราชมงคลก่อตั้งขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน
โดยได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จำนวน หกแสน บาท

และพระองค์ทรงถือหุ้นในโรงสีแห่งนี้
เพราะพระองค์ทรงห่วงใยพนักงานของโตโยต้า
ที่จะต้องเผชิญกับวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย

บริษัทผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จะปลดพนักงาน
พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
ให้ซื้อรถโตโยต้าโซลูน่าหนึ่งคัน

ด้วยทรงเล็งเห็นว่าพนักงานคนไทย
จะได้มีงานทำนาน
เมื่อนำรถไปถวายทางโตโยต้าไม่รับเงิน
ทรงมีพระราชดำริให้นำเงินไปตั้งโรงสีข้าว
เพื่อช่วยเหลือชาวนาระแวกใกล้เคียงโรงงานผลิตรถ
เพราะโตโยต้ามีการบริหารจัดการที่ดี
จึงควรตั้งโรงสีข้าวตัวอย่างขึ้นเอง
แล้วขายในราคาสวัสดิการให้แก่พนักงาน
ชาวบ้าน และขายผลพลอยได้เช่นแกลบและรำ ให้แก่เกษตรกรชุมชนที่เลี้ยงสุกร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้น ชาวนาที่เป็นสมาชิกโรงสีข้าวรัชมงคลกินดีอยู่ดี
และผู้บริโภคก็มีข้าวคุณภาพดีรับประทานตลอดมา